นะเป็นคนดีแล้ว เป็นไงคุณผู้ชมไม่มีใครชงนะแกชงตัวเองแซวตัวเองเสร็จสับเลยไม่ต้องรอให้
คล้ายกับฟิล์มว่าเออเป็นจำลองบาร์แอลกอฮอล์

ในความทรงจำคุณผู้ชม ซึ่งพี่หนุ่มก็บอกว่าตอนนี้เตรียมจะกลับมาปัดฝุ่นตามที่ได้โพสต์บอกเอาไว้แล้ว ก็ต้องขอบคุณบรรดาห้างร้านหลัง
แบบพลึบเลยนะตอนนี้ขอให้เวลาแบบเตรียมตัวเตรียมของอะไรให้พร้อมก่อน
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังคิดถึงธุรกิจของตัวเองอยู่เสมอค่ะ
อันนี้พี่ภูมิใจแล้วพี่ก็ดีใจมากจริงนะครับ
เป็นฟิลที่ที่เป็นต้นแบบนะฮะก็

ขึ้นโครงร้านก็เดี๋ยวจะพยายามให้เร็วที่สุดกันแล้วกัน
เรื่องดีผ่านไปเรื่องหนักใจก็มีมาเหมือนกัน
บอกเลยว่าตอนนี้พี่หนุ่มกัญชัยขาขึ้น
เออไม่ใช่ว่าขาขึ้นงานเยอะนะ
ขาก้าวขึ้นไปศาลได้ทุกวีทุกวันเลย
มันเป็นเรื่องคดีความของพี่หนุ่มกัญชัยกับทางฝั่งคู่กรณีค่ะ
พี่หนุ่มก็เคยโพสต์ชี้แจงเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ถ้าอยากรู้ว่ากรณีอะไรไปเสิร์ชหาเอาเองดิฉันไม่พูด
ขั้นตอนในขณะนี้คือทางศาลประทับรับฟ้องกันแล้ว
พี่หนุ่มบอกว่าเรื่องรายละเอียดต่างแล้วก็จุดเริ่มต้นเนี่ยไม่พูดถึงแล้วนะ
เอาเป็นว่ากระบวนการทางศาลที่เกิดขึ้นตอนนี้ทำให้ต่างฝ่ายก็มีโอกาสปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง
อย่างทางฝั่งพี่หนุ่มเองเนี่ยก็ปกป้องไปถึงครอบครัว
ปกป้องน้องมายูคือปกป้องลูกเมียว่างั้นเถอะ
รวมไปถึงสังคมจะได้ไม่ต้องมานั่งตั้งคำถามกันกับทางพี่หนุ่ม
แล้วแกก็ทิ้งท้ายอีกด้วยว่าหลังจากนี้จะไม่มีการนัดนอกรอบนะ
ขอให้ทุกอย่างเกิดขึ้นในชั้นศาลเท่านั้น
แล้วก็แซวตัวเองด้วยคุณผู้ชมบอกว่าตอนนี้เป็นขาขึ้น

มีแซวตัวเองด้วยนะพี่หนุ่มเนี่ย

ใครจะขึ้นก็ขึ้นไปนะฉันไม่ขึ้นนะอยู่นี่แหละ